มีบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิง

ตื่นเช้ามาแล้วเจอภาพนี้

มันตายลักษณะเนี่ยถูกแขวนคออยู่อย่างนี้
โอ้โหอยู่ที่รั้วบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านเธอ

นี่ฮะจะข่มขู่อะไรเธอหรือเปล่า
แต่เธอบอกเธอเลี้ยงแมวไว้สิบสามตัวอยู่ในบ้านตลอด
แมวเธอไม่เคยไปแบบเกะกะระรานใครแต่มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เจ้าของโพสต์เนี่ยชื่อคุณวราพัสนะฮะ
อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงที่เชียงใหม่

มันตายแบบนี้ได้ยังไงมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
เชือกยาวสักหนึ่งเมตรนะฮะเหมือนกับแขวนคอแมวตายอยู่ติดกับรั้วบ้านอย่างเงี้ย
คุณวราพัฒน์บอกว่าเมื่อวานนี้แม่บ้านเนี่ยเดินมาบอกบอกมีแมวถูกแขวนคอตายก็ออกไปดูนะ
คือไปดูเนี่ยเพราะว่าอยากจะรู้ด้วยว่าเป็นแมวที่บ้านหรือเปล่า
พอไปดูแล้วไม่ใช่แมวของเธอนะฮะ
ย้อนกลับมาดูแมวในบ้านเธอนี่ฮะอยู่ครบสิบสามตัว
แต่เธอบอกแม่เธอก็ไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดที่บ้านเอาไว้ด้วย
ส่วนหน้าบ้านก็ไม่มีกล้องวงจรปิดก็เลยไม่รู้ว่าฝีมือใครอะไรยังไง
นี่แมวในบ้านเธอเธอบอกว่าแมวที่ตายอยู่ที่ว่าถูกแขวนคออยู่เนี่ย
ไม่รู้หรอกว่าใครทำอะไรยังไงหรือทำต้องการอะไร
แต่ถ้าจะทำเพื่อข่มขู่เธอเนี่ยเธอบอกแมวในบ้านเธอเธอเลี้ยงอย่างดีนะ
มีห้องหับอย่างดีกว้างขวางเปิดแอร์ให้ด้วย
ไม่เคยออกไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร นะ
คือถ้าเกิดว่าแมวเธอไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครทางหมู่บ้านก็คงมาเตือนแล้ว
แต่ถ้าจะทำเพื่อขู่เธอบอกจะทำทำไม
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่เอาเป็นว่าเธอก็ไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนนะครับเป็นลักษณะแบบลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นลักษณะทารุณกรรมสัตว์
เพื่อเพื่อเป็นการแบบในกรณีสัตว์เลี้ยงของเราโดนทำร้ายอะไรเงี้ย ใช่ค่ะเพื่อแบบ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะกับกับสัตว์เลี้ยงเนาะก็คือว่า เป็นหลักฐานนะ
ในในจุดที่ที่เราทำได้ก็คือปกป้องสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็คิดว่าก็ให้อยู่ในขอบเขตที่ควรจะ รักษาเขาให้ดีที่สุด
ถูกแขวนคอตายอย่างนี้ยืนยันว่าไม่รู้จริงไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีนั่นแหละแมวของใครก็ไม่รู้
เดินเข้ามาในม่วงในบ้านแต่เขาก็ไม่เคยทำร้ายอะไรนะ
มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันอาจจะเป็นแมวจากที่ไหน
แบบมันกระโดดไปมาแถวบ้านคนเนี่ยแล้วมาตรงเนี้ย
แล้วมันพลาดตกลงมาแล้วถูกเชือกรัดคอพอดีหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะมันมีสงมีสายอะไรอยู่แถวนี้
มีช่องมีเชือกอะค่ะทางเจ้าของบ้านหลังนี้เขาบอก
เขาก็เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เหมือนกัน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแมวตัวนี้
เขาก็บอกว่าก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็เป็นไปได้แมววิ่งไปวิ่งมาแล้วก็พลาด ปุ๊บ
เชือกถูกอะไรที่มันเป็นสายห้อยแถวนั้นก็เกี่ยวคอแล้วก็ลัด
แล้วสะบัดตัวเองไม่ออกก็ตายพอดีก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า นะคะ